เชื่อว่าคุณผู้ชมจำวัดร้างกลางป่าที่ชุมพรแห่งนี้ได้แน่นอนนะคะ
ไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะคนเยอะมากคนไปทำบุญไปขอพรนะคะ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่องค์เจดีธรรมเจดีมะแปด
รูปปั้นพ่อหลวงแม้นพระผู้สร้างวัดร้างกลางป่าที่ชุมพร
นี่คือวัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนารามค่ะที่อำเภอเมืองชุมพรที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
ว่าปล่อยทิ้งร้างกลางป่ามีคนไปเจอโพสต์เฟซบุ๊ก
คนแชร์ต่อบอกถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะไปบุรณะแล้วถูกจริง
คนไปกราบไหว้ขอพรกันเยอะมากและคุณผู้ชมค่ะ
งวดที่ผ่านมาล่าสุดเลยมีคนขอพรได้เลขเด็ดไปสามตัว
ถูกรางวัลได้เงินเยอะมากมีคนถูกรางวัลได้เงินสองล้านห้าแสนบาทอะ
คนก็เลยไปทำบุญไปขอพรกันเยอะเลยค่ะ
นี่ที่รูปปั้นกระต่ายเอาแป้งไปถูถูกันเนี่ยนะคะ
นายฤทธิ์อายุแปดสิบสามเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวิสัยเหนือ
ในฐานะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์บอกว่าพอเป็นข่าวดัง
ชาวบ้านมากันเยอะมากมากราบไหว้นะคะมาขอพร
วันหนึ่งเนี่ยสี่ห้าพันคนวันหยุดคนจะเยอะหน่อยค่ะ
มาเกือบทุกจังหวัดแล้วนะครับ ที่มาแล้วก็มาแจ้งที่กองอำนวยการว่ามาจากนั้นจากนี้
เมื่อวานก็มาจากศรีสะเกษมาจากสงขลา ทุกจังหวัดแล้วครับ
ของประเทศไทยนี่มาทุกจังหวัดแล้ว แต่ว่ามาเป็นคณะมาเป็นครอบครัวอย่างนั้นแหละ
ก็ถูกกันเยอะแล้วก็มาแจ้ง กับที่กองอำนวยการมาทำบุญนะครับ
เมื่อเขาถูกแล้วเขาก็มา อธิษฐานขอที่นี่แหละ นะครับ
แต่ งวดนี้ก็มากันเยอะอีกอะ